มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
มาจ้ามาจ้ามาเลยจ้าเด็กๆทั้งหลายน้องๆหนูๆมานี่มามามามามาหาเจมา
มาจ้ะ มาใครอยากได้เท่าไหร่จะใช้อะไรยัง ไงบอกเจ๊ได้เลย อุ้ย อุ้ย

ตายแล้วนี่เจ๊ตองสายเปย์นี่เหรอคะเนี่ย
ก็แน่นอนค่ะพี่รันค่ะช่วงนี้ก็ต้อนรับน้องๆหนูๆหาค่าเทอม
น้อง เปิดเทอมค่ะนักเรียนนักศึกษาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทั้งหลายก็ต้องมีเงินมีทองเตรียมค่าใช้จ่ายให้น้องๆหนูๆหนักหน่อยไง อ๋อ

พูดเลยนะคิดดีไม่ได้เลยกูเนี่ย คิดดีหน่อย

อยากให้ทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียน อ่า
น้องจะได้มีการศึกษาที่ดีมีอนาคตที่ดี
นี่ดูเป็นคนดีขึ้นมาทันที

ขอบคุณค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านก่อนนะคะจ้า

สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับใบตองรัชตะวันในรายการ
มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องอีกเช่นเคยค่ะ
แล้วก็พี่รันคนเดิมครับผม
ไม่ต้องงงนะคะพี่ลันกับน้องสำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้
คือวันนี้มาเป็นสายเปย์ได้ยังไง
อา ใช่ อา เพราะอย่าง ที่เกริ่นไปแหละว่า เอาใกล้ช่วงเปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่
จะต้องเตรียมค่าใช้จงค่าใช้จ่ายต่าง
เพราะฉะนั้นจะพูดถึงเรื่องราวของ
เงินทองโชคลาภค่ะ

เสริม ทรัพย์เสริมทรัพย์กันสักนิดหนึ่งนะคะ

แต่เปย์ให้ด้วยความรักความคิดถึง
หลังจากที่ห่างหายไม่เจอกันไปหลายหลายวันเลยแหละ อ่า

หยุดสงกรงสงกรานต์เล่นนงเล่นน้ำอะไรยังไงกันไป
เสร็จเรียบร้อยกลับมาเจอกันวันนี้ ครับผม
จะเข้าสู่ช่วงของการเปย์

คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนบอกอ๋อฉันสาหัสอยู่เหมือนกัน
รายจ่ายก็เยอะใช่ไหมค่ะทงค่าเทอมค่ะเรียนพิเศษค่ะ
นั่นค่ะนี่ค่ะเสื้อผ้าค่ะ
กำลังจะบอกเลยพวกเครื่องชุด ยูนิฟอร์มทั้งหลายเนี่ยเยอะอืม

เพิ่มเรื่องของความหมู่
เพราะว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนหน่อยนะคะ

ก็เลยไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะขนาดไหน

ใครที่ยังไม่ได้เป็นพ่อแม่ไม่ได้มีครอบครัว
และใช้ จ่ายเพียงลำพังก็ ฟังกันได้อืม อืม
เพราะว่าเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใคร

ใช่ไหมคะวันนี้ก็เลยรวบรวมมาให้ดูกัน
เพราะว่ามีองค์เทพหลายองค์เหมือนกันที่
มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ

รวมถึงเครื่องรางด้วย
เครื่องรางที่เรียกทรัพย์ที่เราควรจะพกติดตัว
หรือว่าบางคนอยากจะใส่เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ของเรา
เพื่อที่จะให้เจริญงอกงาม
ทรัพย์ดีเงินไม่รั่วไม่ไหล

ผม มีอะไรบ้างยังไงเดี๋ยวรอติดตามฟังกันจนจบเลยนะจ๊ะ

เริ่มกันที่ความมูเรื่องแรก จ้ะ
เราจะพาไปดูเรื่องราวขององค์เทพ
เทพหรือพระที่ให้โชคในเรื่องของ เกี่ยวกับเงินทอง
ครับผมความมั่นคงมั่งคั่ง

ทั้งไทย จีน และก็ฮินดูอืม ครับ

เชื่อว่าพูดปั๊บหลายๆคนรู้จัก เลยครับ
เคลิ้มอะอะอะ เราก็เคลิ้มตามไปด้วยเนี่ย โอ้โหตายอ้าวอะ

พอพูดถึงพระสังกระจายนี่ภาพจินตนาการมาเลยว่า
พระสังกระจายเนี่ยเป็นพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลใช่ไหมคะ

รูปทรงของท่านรูปร่างของท่านก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์

ก็เชื่อว่าเป็นผู้มีบุญบารมีสูงสุดค่ะ
ถ้าหากนับตามลำดับชั้น
เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาด้วยนะคะ
แล้วก็รวมถึงยังเป็นที่โปรดของพระพุทธองค์
ผู้ใดที่บูชาองค์พระสังกระจายนะ

คนที่บูชาองค์พระสังกระจายจะได้รับพระจากพุทธสาวก
รวมถึงเป็นมหามงคล
มหามงคลอุดมด้วยลาบยศความเจริญรุ่งเรือง
ทำให้พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ที่นับถือพระสังกัจจาย

เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเทพแห่งโชคลาภเลย

แล้วก็ดอกไม้สีขาวหรือจะเป็นดอกบัวเจ็ดดอกก็ได้

ไหว้บูชาก่อนออกไปทำงาน ก่อนนอนหรืออยาก จะขอช่วงไหนอะไรไงก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ อืม
เขาบอกว่าขอแล้วจะทำให้มีโชคมีลาบมีเงินมีทองไหลมาเทมา
แล้วก็เชื่อกันว่าถ้าไปปิดทองที่พุงของ ท่าน อา ครับ
อันนี้จะช่วยเรื่องของเงินทองไหลมาเทมาใช่ไหม
อันนี้อันนี้เสริมอีกนิดนึง ตอนเด็กๆที่บ้านพี่ นอกจากปิดทองแล้วเขาบอกว่าค่ะ อืมอืม
ให้ ไปจักจี เราไปจักจีหรือไปลูบตรง พุงท่าน ให้ เป็นรูปไหมอ่า ใช่ไหมคะ ไปรูปพุงเออ
หลายๆ คนก็จะ เชื่อ อืมถูกต้อง ก็จะแบบช่วย เสริมอะไรอย่างนี้เป็นความ เชื่อนะ
ค่ะก็คือ อย่างที่เห็นแหละว่ารูปร่างของท่านเนี่ยอ้วนท้วนสมบูรณ์ เชื่อ
อันนี้คือหมายถึงเรื่องของความมั่งมีและความอิ่มหนำสำราญความสุขสมบูรณ์พูนผลนั่นเอง
ครับผม เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้เรามั่งมีได้เงินค่ะ เงิน ทองนะคะ อา ใช่แล้วครับ
เห็นชัดเจนมากเริ่มต้นไปด้วยความอุดมสมบูรณ์โภคทรัพย์กันไปละ
การบูชาพระสังกระจายเนี่ยเชื่อกันว่าจะทำให้เราไม่ขัดสน
ด้วยเงินทองด้วยลักษณะขององค์ท่านอย่างที่บอกไปนะคะ
มาถึงอีกหนึ่งองค์เทพที่นำมาฝากกันในวันนี้
โอ้โห ต่อ เนื่อง มาเป็นปีๆ ไม่แผ่วเลย โอ้โห นี่มา แรงเลยอืม
ไปที่ไหนก็มีพูดถึงคนรู้จัก คนแห่ไปกราบไหว้กันแน่นทุกที่
นั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือท้าวกุเวรนั่นเอง
พอคุณน้องใบตองพูดว่าโอ้โหมาเนี่ย

เวสสุวรรณมาแรงมากในช่วงปีที่ผ่านมา ยังต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ ครับผม
เพราะว่าท้าเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ ในเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่อธิบดีแห่งอสูร อืม
เป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็เป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ ครับผม อ่า
เหมือนเป็นการแบบว่าปัดเป่าอะไรที่มันไม่ดีอะออกไป จากชีวิต ใช่ อ่าคอยปัดเป่าสิ่งไม่ดี
แล้วก็ยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มหาศาล
ท่านปรากฏอยู่ในหลากหลายความเชื่อทางศาสนา
ไม่ว่าจะเป็นเท้ากูเวนของทางอินเดียใต้ พระซัมพลของทิเบต ครับ
หรือว่าตัวเหวินเทียนหวังของจีน
เหวินเทียนครับ ค่ะก็ทำให้ท่านเนี่ยเป็นเทพอีกหนึ่งองค์ที่เป็นที่เคารพนับถือในหลากหลายประเทศเลย
หลายคนก็รู้ว่าท้าเวสุวรรณจริงจริงคือเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติเยอะมากมายมหาศาลแบบไม่มีที่สิ้นสุด
ครับผม อ่า เป็นผู้ที่ปกปักรักษาทรัพย์สมบัติเลยนะ
และหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบหรืออาจจะทราบแล้วก็มีว่าท้าว เวสสุวรรณเนี่ยมีด้วยกันสอง องค์นะคะครับ อ่า สององค์อ่า
องค์หน้าเป็นยักษ์ แล้วยืนถือกระบองยาวๆอะค่ะแล้วก็ โล่แก้วประพานมีบริวารแสนโกดอืมอา อา
นี่อันนี้คือบอกเลยตรงๆเป็นยักษ์ที่ทำหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยและความยุติธรรมในสวรรค์ อาโอ้
และก็ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอายการมากกว่าเป็นร้อยปีแล้วนะคะโอเค
และอีกหนึ่งภาคของท้าเวสสุวรรณก็คือที่ปรากฏในร่างคล้ายๆมนุษย์
นะคะ หน้าตาเป็นเหมือนมนุษย์เป็นชายพุงพลุ้ยหน่อย ก็ อ่า ครับผม อ่
อันนี้ก็จะเป็นเทพเจ้าของมั่งคังมั่นข่งเทพเจ้าแห่งเงินทอง
เขาก็เชื่อว่าการบูชา ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะทำให้เพิ่มโชคลาภ
มีกินมีใช้แบบไม่ขาดมือนะคะ
และวันนี้ก็เลยเอาเคล็ดลับในการบูชาท้าเวสสุวรรณมาฝาก
คน เคยได้ยินแต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้บูชาเยี่ยมไปเลย
หรือบางคนบอกฉันบูชาเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็ลองฟังกันดูนะคะว่าถูกไหม
สำหรับการกราบไหว้บูชาองค์ท้าเวสสุวรรณเป็นการเสริมโชคลาภความเป็นสิริมงคลด้านการเงินการงาน

จัดมาเลยจ้ะ อา อืม เรา ก็พนมมือตามไปด้วยเลยเนี่ย ครับ จุดธูปอะ ยังยังจุดธูปเก้าดอก จุดจุดธูปเก้าดอกนะคะแล้วก็ถวายดอกกุหลาบ
จะเป็นดาวเรืองก็ได้กุหลาบแดงก็ได้ อ่าอ่า
หมากพลูผลไม้มงคลส้มกล้วยสับปะรด

คือบางคนบอกว่าต้องเป็นสีแดงไหม
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันตามภาพข่าวตามอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดงก็ได้
จะเป็นอะไรก็ได้ที่เราแบบว่ามีความพร้อม

และหลังจากนั้นตั้งนโมสามจบเลยค่ะ อ่า

ภะคะวะโ ตอ้าว อ้าว เออไม่ต้องค่ะท่องมาสามจบเราจะสวดมนต์ให้ฟังเหรอคะ อ่า
แล้วก็ระลึกถึงคุณบิดามันดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาตลอดจนพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์
หลังจากนั้นท่องคาถาบูชาท้าเวสสุวรรณทั้งหมด
เก้าจบ เพื่อความเป็นสิริมงคล อ่าโอเค
หรือใครมีผ้ายันมีองค์ลอยอะไรต่างกลับไหว้ได้ที่บ้านก็ได้
เอาตามเวลาที่สะดวกได้ เลย นะคะ ใช่ ที่เหมาะ สมแล้วก็ โอกาสที่โอเคกับเราด้วย
อันนี้เคยมีโอกาสไปที่วัดจุฬามณีแล้วก็ถามว่า ทำไมคนถึงชอบไปไหว้ตอนเย็น อ่า

เขาบอ กว่าสาเหตุที่คนนิยมไปตอนกลางคืนเพราะว่า กลางวันมันร้อน อือ ๆๆครับ
ขอบคุณครับ ความจริงด้วยนะ อันนี้คือความจริง เพราะฉะนั้นแล้ว
เรื่องเวลาไม่เกี่ยวนะคะ ไหว้ตอนไหนยังไงก็ได้ตามที่เราสะดวกนะ คะ โอเคอา โอเค

ท่านใดที่เคยไปกราบไหว้บนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้
ครับอ่า อย่าลืม กลับไปแก้บนด้วยนะคะ
อ่ากลับไปแก้บนกลับไปไหว้ท่านซ้ำอีกทีหนึ่ง ใช่ไปบอกกล่าวท่าน
มาฝากกันด้วยเนาะแบ่งออกเป็นตามประเภทคำขอนะคะ ครับผม
ถ้าขอเรื่องการงานให้ถวายสังขทานหนึ่งชุดนะ
ประกอบไปด้วยรองเท้าพระหนึ่งคู่ พระพุทธรูปหนึ่งองค์ อาสนะสงฆ์หนึ่งผืน
แล้วก็เข็มกับด้ายหนึ่งชุด โอเคครับ
ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน ให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุดนะคะ อ่า
แล้วก็ถวายพระพุทธรูปเก้านิ้ว โอเค
ถ้าเป็นเรื่องความรักและครอบครัวอ้าวเคยได้ยินนะ
ครับผม ให้ถวายดอกกุหลาบแดง

อ่าวันที่เวลาเล็ตอ่ะวันเจ้นวันดังฮาลวันพุทธ
อย่างเช่นงดเนื้อสัตว์ทานมังสวิรัติอะไรก็ว่ากันไปอะไรนู่นนี่ นั่นไป อ่า

หรือบางคนขอเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วย
อันนี้ ถวายหนังสือสวดมนต์ค่ะ ครับ อืม
ลอยป้าถ่ายชีวิตศัตริย์อะไรอย่างงี้ชวนหลาน

จริงๆเหมือนเหมือนทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว

แต่ว่ามันก็ยังมีข้อที่ควรระวังเวลาที่เราจะไปกราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ข้อควรระวังคือเราต้องเป็นคนดีนะคะ
เราต้องเป็นคนดีอันนี้คือข้อควรระวังเพราะอะไร
บางคนแบบผิดศีลไงเอาแค่ศีล๕ข้อเนี่ยทำให้ได้ก่อน
ใช่ไหมคะ รักษาศีลห้าหน่อย คือ ไม่ทำลายศาสนา ครับผม อ่า โอเค
ไม่ยุยงให้สิ้นศรัทธาต่อศาสนาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องง่ายมากนะคะ
แล้วก็ไม่ประกอบอาชีพที่ทุจริตช่อกงเอาเปรียบคนอื่น
แค่นี้ง่ายๆเลยนะ คะก็ ลุล่วงตามเจตนารมณ์กันแล้ว อืม อืม
ก็อย่าลืมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกันด้วยครับผม
จ้ะ อย่างที่บอกแหละถ้าได้แล้วก็ลองรักษาศีลดู เนาะ อืม
งดเว้นเนื้อสัตว์บ้างอะไรบ้างเอาตามที่สะดวกก็แล้วกันนะคะ
ผม ผ่านไปแล้วสององค์เทพผู้ยิ่งใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์จีนและศาสตร์ไทย ครับผม
มา เรื่อง เงินเงินทองทองเนี่ยครบทุกศาสตร์มาอีกศาสตร์ หนึ่งมา อืม
จะขาดศาสตร์ของทางฮินดูไปไม่ได้
มาถึงเทพเจ้าองค์ที่สามที่จะนำมาฝากกัน
เป็นผู้หญิงแล้วค่ะแต่หลายคนคิดไม่ถึง
นั่นก็คือพระแม่ลักษมีนั่นเอง
พอพูดถึงพระแม่ลักษมีหลายๆคนนึกถึงเรื่องไปขอความรัก ใช่ไหมคะ ความ รัก
แต่ว่าพระแม่ลักษมีเทพตามความเชื่อของศาสนาฮินดูเนี่ย ครับผม
เป็นพระชายาของพระนารายณ์ หรือว่าพระวิษณุของชาวฮินดูใช่ครับครับผม
เขาเชื่อกันว่าพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นเทพแห่งความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ใครที่บูชาพระแม่ลักษมีจะช่วยเสริมดวงเรื่องของการงาน
ทำให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือและยังเสริมในเรื่องของความรักได้ด้วย
มาทั้ง สองเลย ครับผม เพราะพระแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียว
เป็น ความรักที่ซื่อสัตย์ต่อสามีแต่เพียงผู้เดียวถูก ไหม พระแม่ลักษมีคือเทวีแห่งความสวยงดงาม ความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์ คือใช่ครับอ่า ตามตำนานครับ ใช่ครับครับ
คือเรียกได้ว่าพร้อมสับทุกประการ
พระองค์เนี่ยมักจะประทานความสำเร็จในการประกอบกิจการ
เช่นการเจรจาต่อรองการทำมาค้าขายการประกอบธุรกิจสาขาต่างอ่าจ้ะ
ทุกสาขาตลอดจนประธานเรื่องของโภคทรัพย์เงินทองทรัพย์สมบัติ

และก็ประกอบคุณงามความดีอยู่เป็นประจำนะคะ
ผู้ที่ศรัทธาพระแม่ลักษมีเนี่ยค่ะก็จะถือว่าเป็นเทพนารีผู้อำนวยโชค
มีพระทัยเมตตาปราณีเป็นตัวอย่างแห่งนางที่งามทั้งทั้งรูปและกิริยาอ่า อ่า
และวาจาเปี่ยมด้วยเสน่ห์และไพเราะอะคืองามงามจากภายในสู่ภายนอกจริงๆอะ
สังเกตได้เลยว่าถ้าตามรูปปั้นหรือ ตามรูปภาพที่ อ่าถ้าเคยไปตามวัดแขกเนาะ ค่ะ อืม ใช่
รูปปั้นหรือรูปวาดเนี่ย ของท่านเนี่ยจะดูสวยสดงดงาม อืม สวย มากใช่
จะมีความเขาจะเรียกว่าไงดี พี่จะใช้คำว่า วิลิศมาหราแล้วกัน
มีความแบบมีออร่า ใช่ไหม คะ อา เออ ใช่ใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ไหมรูปปั้นหรือว่ารูปวาดของพระแม่ลักษมีจะดูสวยงามมีออร่า มีความแบบโดดและสังเกต
สังเกตได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือท่านจะมีสีที่มงคลก็คือสีชมพู
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเหมือนเขาเรียกไงเป็นเป็นเครื่ององค์ท่านอะสี แดงอ่า เครื่อง ประดับ
ใช่ อาจสังเกตง่ายๆเลยหลายๆคน ที่เป็นแบบว่านับถือทางฮินดูด้วยเทพทางฮินดูก็จะรู้กันดีอยู่แล้ว นะครับ อ่า
แล้วนอกจากนี้นะคะความเชื่อเกี่ยวกับพระแม่ลักษมีเนี่ยช่วยประทานเรื่องความรักอันนี้หลายๆคนรู้ดี
เนื่องจากว่าบางตำนานเนี่ยเขาก็ เชื่อกันเล่ากันมาว่าพระองค์เป็นมารดาของพระกามเทพ จ้ะ อ่าอ่า
ก็คือมีความรักจงรักภักดีต่อพระสวามีก็คือพระนารายณ์ นะคะไม่ว่าพระนารายณ์จะอวตารไปจุติในภพใด ครับผม
พระแม่ลักษมีก็จะอวตารตามไปในทุกภพ
ตามกันไปเพื่อเป็นคู่กันทุกชาติทุกภพนะคะ ใช่ไหม อะแต่ถ้าหากใครต้องการสักการะพระแม่ลักษมี เตรียมตัวแล้วเต็มของไหว้ดังนี้นะคะ อืมฟังแล้วโรแมนติก โรแมนติก ครับผม จ้ะ
คนฮินดูค่ะเขานิยมไหว้พระแม่ลักษมีทุกวันศุกร์นะคะ และเขาแนะนำว่าให้ใส่เสื้อสีสีสันหน่อยโดย อืม
เฉพาะเมื่อกี้พี่รันพูดไปแล้ว สีชมพู อ่า

จะบอกว่าเคยไปไหว้พระแม่ลักษมี

ซึ่งต้องเป็นของแบบสีชมพูด้วยนะ
อย่างเช่นดอกบัวสีชมพูหรือจะเป็นดอกอื่นๆก็ได้ค่ะ อาครับ
โทนแดงๆอมชมพูอย่างนี้ได้เลย ใช่ เป็นโทนสีนั้นไปเลย
แล้วก็แล้วก็ยังมีน้ำเปล่าเนาะ นมผลไม้ห้าอย่าง อ่า อ่า
ตาม ตามเครื่อง ไหว้ กำยาน จริงๆผลไม้อะนี่ยังเลือกเป็นสีแดง
สีชมพูเลย ใช่ แอปเปิลไง ส่วนใหญ่เขาจะนิยมไหว้ อันน่ะ อ๋อเหรออ่า แอปเปิล
แอปเปิลกัน ใช่ ไหมคะ กำยานอะไรต่างๆเครื่องหอมเนี่ยค่ะอา ครับผมใช่ครับ อา
แต่ ห้ามเลยนะคะ ห้ามถวายสิ่งที่เป็นเนื้อสัตว์ จ้ะ ครับ
เขาจะเป็น งัดงดเว้นจากเนื้อ เชื่อทางด้านเรื่องเกี่ยวกับ อ่า อ่า
งดเว้นเนื้อสัตว์ อาใช่เรียกว่าทานเจเลยดีกว่า เพราะว่า
บางคนก็คือไม่ใช่แค่มังสวิรัตินะ ก็เป็นทานเจเลยนะคะใช่ๆครับผม
ใช่ครับครับ แล้วก็ถวายน้ำอ้อยน้ำ มะพร้าว น้ำตาลสด
อะไรอย่าง นี้ได้เพิ่มได้จุดธูปทั้งหมดเก้าดอกเหมือนกันนะคะอืม
ครับ เรียบร้อย อืม ครบไหมคะ เก้าศาสตร์ ไทย จีน
ฮินดู ตามที่บอกไว้เลยอะ คือไม่ว่าใครจะมีความเชื่อความศรัทธาในศาสตร์ไหน ฮินดู จ้ะ
ยังไงเนี่ยแหละเทพทั้งสามองค์นี้เชื่อว่าจะเป็นเทพที่ครอบคลุมที่สุด
ทั้งในเรื่องของความรักและความอุดมสมบูรณ์นะคะคิดว่าจบแล้วใช่ไหมคะ ครับผม
จ้ะ อุ๊ย ตกใจหมดเลย อา เฮ้ย ยังค่ะนานๆจะเจอกันที มาแล้วทั้งทีก็ไปให้สุด
ไปกันต่อกับที่เครื่องรางของขลัง มีแอบไอ้ยะวันนี้มีเครื่องรางมาด้วย
แอบมาบอกนิดหน่อยไหนๆก็ พูดถึงเรื่องของความมูเรื่องของเงินเงินทองทองแล้ว อา
เนี่ยนะก็เลยอยากจะจัดพวกเครื่องรางเสริมในเรื่องของการเรียกทรัพย์
กันหน่อยมีมาสามอย่างเหมือนกัน จัดไปพกติดตัวไว้กระเป๋าไม่แห้ง Very good
ชัวร์ มา อย่างแรกอันนี้หลายๆคนเคยได้ยินอ่ามา ตื่นเต้นแล้วเนี่ยมา
งาน จี้กังหันจากแชกงหมิว ครับผม
คนรู้จักดี เขาบอกว่าเป็นกังหันนำโชค ครับผมอืม
มาจากวัดแชกงหมิวหรือว่าวัดกังหันลมที่ฮ่องกงอะค่ะ
ที่บินไปฮ่องกงก็จะต้องไปเนี่ยไปหาจี้กังหันกันเนี่ย
โอเค อันนี้ล่ำลือกันมากถึงความศักดิ์สิทธิ์นะคะครับ
ตองไปมาแล้วเหมือนกันนะคะ ที่ไหนที่เขาว่าดีว่ามูไปนะคะ อ่า
หนูไปทุกจังหวัดทุกประเทศเลย ค่ะ นี่ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปก็ไป
กังหันนี้จะช่วยเสริมสิริมงคล นำมาเรื่องความโชคดี ครับ
มีอำนาจเข้มแข็งเสริมกำลังใจให้กับคนที่บูชานะคะ
ปัจจุบันนี้นะคะ กังหันนำโชคเนี่ยถูกนำมาเป็นเครื่องประดับมากมายเลยครับ
มีทั้งแหวนด้วยนะ กำไล จี้ห้อยคอ อืม ครับ อา
ด้วยความว่าสัญลักษณ์เนี่ยเป็นกังหันกังหันมี ใบพัดสี่ใบ อืม
จะหมุนไปหมุนมาได้ กังหันนี่แหละเขาถึงเชื่อว่าจะดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
และพัดปัดเป่าสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยออกไป ให้มันออกไปให้หมด
ก็คือความหมายของใบพัดทั้งสี่ใบซึ่งมีความหมายแตกต่างกันด้วยก็คือ โอ้โอเค
ใบที่หนึ่ง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย แคล้วคลาด ครับ ปลอดภัย โอเค
ใบที่สอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืน ครับ อืม อา
ใบที่สาม เรื่องของโชคลาบเงินทองเลยค่ะจะเรียกเงินเรียกทอง
เรียกเงินเรียกทอง ให้มาเทไหลมาเทมา กวักมาหมุนมาเข้ามา
มาเทมาเลยนะคะ ใบที่สี่ ถ้าคิดหวังสิ่งใดจะสมปรารถนาทุกประการ
อันนี้เหมือนงองูถูกทุกข้อ ใช่ ดีไปหมดเลย อ่าเฮ้ย ดีไปหมดเลย
นี่แหละทำไมใครหลายๆคนนิยมว่าเออมีจี้ กังหันจากวัดแชกงติดไว้ดีไหม
อืม หรือว่าจะเป็นกำไลข้อมือหรือจะเป็นแหวนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมก็เป็นที่นิยมค่อนข้างมากอย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะ
โอเ ค อย่าง ที่สองนะคะที่เป็นเครื่องรางนะคะที่แนะนำให้พกติดตัวคือ
ถุงทอง ถุงทองอันนี้ตามความเชื่อของชาวเอเชียอา ถุงทอง
โดยเฉพาะในญี่ปุ่นในไต้หวันเนี่ยค่ะ เครื่องรางที่เป็นรูปถุงสีทองอ่าโอเค
หรือถุงแดงก็ได้จะเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกเงินเรียกทอง
สายทำงานมีเงินเหลือกินเหลือใช้ เสริมดวงให้มีเงินเข้าในบัญชีเรื่อยๆ อืม
เป็นถุงเป็นถุงเป็นถังพกติดตัวไว้อุ่นใจเสมอ
จะมองอย่างนึงก็เป็นแฟชั่นเป็นแบบเป็นเก๋เนอะ
ไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์ อ่าโอเค
ครับผม หลายๆคนพกติดตัวไว้แน่นอน เพราะว่า
พ่อกับแม่เปรียบเสมือนพระในบ้านเลยค่ะ
ดังนั้นการที่เราพกรูปของพ่อแม่ติดตัวไว้
มันเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจ เตือนสติ อืม
เรื่องของความกตัญญูรู้คุณ

คือเขาบอกแล้วว่าคนกตัญญูอยู่ที่ไหนอืม
มันก็เจริญถูกไหมค่ะ
มีความเจริญในหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมา

เหมือนพรไหนไม่ได้ประเสริฐเท่าพรจากพ่อแม่
นี่แหละ อะครบนะคะ สาม ครับ ครับ
เครื่องรางและสามองค์เทพที่ช่วย เสริม อืม
ในเรื่องของกำลังใจในการทำงานทำเงิน
จัดหนักจัดเต็มกันไปกับ ทั้งโชคลาภเงินทองโภคทรัพย์ ครับผมโภคทรัพย์

เป็นยังไงบ้างวันนี้น่าจะมีกำลังใจกันมากขึ้น

ครับผมจ้ะ ความหวังนะคะให้ ทุกคนได้ออกไปทำงานหาเงินหาทองกันคล่องๆ อืม
ที่มันอาจจะเพิ่มมานิดนึงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วย
และสิ่งสำคัญอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราเช่นเดียวกันนะคะ
คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดเนื้อหาเด็ดๆที่เราพร้อมนำเสนอให้ได้ฟังกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ร้านค่ะ
แล้วต้องรู้เรื่อง